งั้นเราไปต่อเลยกันที่จังหวัดสุรินทร์นะไปร่วมงานสมโภชศาลเจ้าพ่อพระศรีนครเตาเท้าเธอ
บอกเลยว่างานนี้งานใหญ่มีเชิดสิงโตด้วยจ้า
นี่งานใหญ่ประจำปีค่ะคุณ

ไม่ถึงเวลาแต่ว่าเขามีการบวงสวง
มีการทำพิธีใหญ่นะคะที่สารเจ้าพ่อพระศรีนครเตาเท้าเธอ
ซึ่งท่านเป็นเจ้าเมืองคนแรกของอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์
ก็มีการอัญเชิญเจ้าพ่อไปประดิษฐานที่ประรำพิธีชั่วคราว
บริเวณหน้าตลาดสดเทศบาลตำบลรัตนบุรี
เพื่อจัดงานเฉลิมฉลองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่มีจุดประทัดป้องปังป้องปังกันด้วย เลยนะ
สุดท้ายแล้วปลายประทัดที่เรารอคอย
ก็มีปรากฏมาให้เราดูอ่าหลายคนก็หวังว่าปลายประทัดนี่แหละ
จะนำโชคนำลาบมาให้ ดูที่ แล้วสุดท้ายก็ออกมาแบบนี้เออ
อาจจะไกลหน่อยเดี๋ยวให้ดูใกล้ให้ดูแวบเดียวเท่านั้นนะ
ใครกำลังรีดผ้าอยู่กลับมาดูก่อน ผ้าจะไหม้ผ้าจะไหม้ผ้าจะไหม้
เร็วรีบดูเดี๋ยวจะไปแล้วเออชาวบ้านบอกเลยว่าอืม
โอเคเดี๋ยวลองดูว่าจะนำไปเสี่ยงโชคแล้วจะสมหวังหรือเปล่า ไม่
ไม่อะไร เออเอา ผ้าไหม้หมดแล้ว มัวแต่เงยหน้ามาดูปลาย ประทัด ปาติลีดเป็นไงอะ
งานนี้ไม่จบเพียงแค่จุดปลายประทัดแต่ก็ยังมีการแสดงเชิดสิงโต
แล้วเนี่ยค่ะต้องมีการต่อตัวขึ้นไปสูงแบบนี้
โอ้โหน่าหวาดเสียวเหมือนกัน
แต่ว่าต้องบอกว่าชื่นชมความสามารถน้องหนูและนักแสดงทุกคนด้วยเลย
นอกจากเชิดสิงโตแล้วยังมีเชิดมังกร
มังกรตัวยาวกว่าสามสิบเมตรนะคะ
คึกคักสนุกสนานมากเป็นมังกรล่อแก้ว
เห็นบรรยากาศอย่างนี้ก็คึกคักจริง
แต่นอกเหนือจากนี้สิ่งที่รู้สึกว่าเห็นแล้วสะดุดตาสะดุดใจ
ของคนที่มาร่วมงานก็คือนางรำ
มีนางรำมาร่วมขบวนด้วย
แต่รู้สึกว่านางรำสองคนนี้ไม่ใช่สองคนนี้นะ
สองคนที่จะดูต่อไปนี้เนี่ยโอ้โหเขาเต็มคาราเบลจริง
เหรอ นี่ไงนี่ไงนี่ไง เป็นคู่หูกันเลยนะผมว่า นี่ ลีลาเสื้อผ้าหน้าผมถูกโอ้โห น่าจะเป็นเด็กรุ่นใหม่อยู่นะ
เยาวชนคนรุ่นใหม่แต่ว่ามีใจรักในศิลปะการแสดง
และความรื่นเริงสนุกสนานแบบนี้ก็ถือว่าเป็นความสุขส่งท้ายปีแล้วกัน
ส่วนสิ่งที่เราให้คุณผู้ชมดูไปนั้นจะนำโชคลาภมาให้หรือเปล่า
ก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะลองไปเสี่ยงดูตามอัธยาศัยนะคะ